คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวย

จ๊ะอาสยามคุณผู้ชมฮอตขนาดไหน
เขาบอกว่ามีบรรดาแบบว่า

ดูสิว่าเธอจะตอบกลับไปแบบไหนค่ะ

เออเดี๋ยวนี้เขาสวยแซ่บขึ้น
ก่อนหน้านี้นะคะลูกทุ่งสาวอารมณ์ดีจ๊ะอาสยาม
เขาก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
เป็นการแคปหน้าจอบทสนทนาทางกล่องข้อความแชทนะคะ
หนุ่มใหญ่รายหนึ่งที่ยื่นข้อเสนอเป็นเงิน สามแสนแปดหมื่น บาท
เพื่อขอทำสัญญาจองตัวเธอเป็นเวลาหกเดือนค่ะ
โดยมีข้อตกลงว่าจะต้องเจอกันเดือนละห้าครั้ง
งานนี้บอกเลยนะจ๊ะว่าเล่นผิดคนซะแล้ว
เพราะว่าจ๊ะออกโรงตอบกลับด้วยข้อความที่โอ้โหเผ็ดแสบมาก

เดือนหนึ่งหนูหาเงินได้หลายล้านค่ะ
แล้วก็ไม่มีความคิดที่จะเป็นเมียเก็บของใครด้วย

แสนไม่ได้เพราะว่าเดือนหนึ่งเธอหาได้เป็นล้าน เงิบไหมล่ะ

แล้วก็ขอฝากคำตอบไปยังหนุ่มรายอื่น
ที่ยังไม่ล้มเลิกความคิดว่า
อย่าใช้เงินมาซื้อคุณค่าของใครนะจ๊ะ

คือพี่คนนี้เขามาคอมเมนต์ในรูปภาพจ้

เราก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรา
เขาก็เลยยื่นข้อเสนอมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือจริงแล้วก็ไม่ได้โกรธมากนะคะ

คือเราบอกไปแล้วปฏิเสธไปแล้วแต่เขาไม่ยอมหยุด
ใช่จริงหลายคนก็มุ่งประเด็นไปที่ยอดเงิน
ว่าจ๊ะที่จ๊ะบอกว่าเราทำได้หลายล้าน
จริงแล้วเราไม่ได้ทำได้หลายล้านนะพี่
แต่เราแค่อยากจะสวนกับคนแบบนี้เท่านั้นเอง

คนคนนี้ไปติดต่อหลายคนมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราคิดว่าเงินเป็นของมีค่า
อย่าเอาของมีค่ามาดูถูกค่าของคนอื่นอะไรอย่างนี้

เอาของมีค่ามาดูถูกค่าของคน

น่ากลัวมากเดี๋ยวมาดูการยืนยันของเธอว่า
เรื่องเงินไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเธอจริง
เพราะว่าล่าสุดเธอทุบกระปุกอีกแล้วค่ะ
ซื้อรถยนต์คันหรูให้กับคุณพ่อ

แล้วก็ยังมีโครงการใหม่ที่จะปลูกบ้านให้กับคุณแม่อีกด้วยนะจ๊ะ

ซึ่งหากใครจะมองว่าเป็นการสร้างภาพ
จ๊ะก็ตอบแบบมั่นเลยตามสไตล์เธอว่า
ทุกอย่างได้มาจากน้ำพักน้ำแรงทั้งสิ้น
แล้วก็อยากมอบของขวัญทั้งสองชิ้นนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่
ในวันที่เธอยังมีชีวิตอยู่และเขายังมีชีวิตอยู่ด้วย
ก็ประมาณสามล้าน

จริงแล้วในรถเราซื้อให้พ่อและบ้านเราจะทำให้แม่
คือบ้านจะลงเสาเอกเดือนพฤษภาวันที่สามค่ะได้เลิกวันที่สาม
คือจริงเป็นที่ที่อ่างทองค่ะที่เราซื้อไว้เป็นที่ปู่ย่าตายายเนี่ยเราซื้อไว้
ห้าไร่เพราะเราตั้งใจว่าบ้านปลายชีวิตเราเราจะอยู่อ่างทองอยู่แล้ว

เพราะยังไงเราก็คือตอนนี้ยังไงพ่อกับแม่อยู่สองคนไงพี่
ก็ต้องมีญาติพี่น้องอยู่รอบด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เธอก็ยังไม่ลืมพระคุณของผู้มีพระคุณในชีวิตเธอนะคะ
สิ่งสำคัญเลยก็คือพ่อแม่นี่แหละพระในบ้านนี่แหละ
หาเงินได้เท่าไหร่ก็ให้พ่อแม่หมดเลยกระตันยูมาก

ชอบจ๊ะมากเลยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเธอเนี่ยโอ้โห
ทำงานแบบชนิดที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน
ถึงจะอยู่ในกรุงเทพชีวิตจะสวยหรูแค่ไหน
แต่พอกลับอ่างทองปุ๊บเธอเนี่ยวันนั้นไปดูรายการรายการหนึ่ง
นั่งสารตะก้าไม้ไผ่ช่วยคุณแม่คุณยาย

น่ารักมากนะคะก็ช่วยสนับสนุนผลงานน้องจ๊ะอาสยามด้วยละกันนะคะ